ไปดูที่จังหวัดระยองคุณผู้ชมครับคือมองหน้ากันมองหน้ากันไอ้คนมีปืนก็เปิดเสื้อ ให้ดูปืน ขู่ขู่ว่ากันเถอะ แล้วคราวนี้ถึงเวลายิง กระสุนมันด้านครับ เรื่องมันก็เลยเปลี่ยนฮะ ค่ะ อืม อืม
ค่ะ
เอาปืนมาไอ้หนู มึงจะ มีพยานด้วยพี่มึงมึงมึงจะมัวความ อีก เดี๋ยวปืนอยู่ในกางเกงมันน่ะ ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มี ไม่มีไม่มีจริง แล้วนี่อะไร
อืม
นี่แหละครับนี่คือในเอนะ
ในเอเป็นนามสมมุติก็แล้วกันอายุสิบเจ็ดปี
ถูกวัยรุ่นยี่สิบกว่าคนนะครับ

แล้วค้นเจอปืนครับคุณผู้ชมฮะ

เลิมพระเกียรติหน้าโรงเรียนปลวกแดงที่ระยองนะครับ

ถูกตามจับตัวจนชนละมุนครับ
ชาวบ้านอยู่ระแวกนั้นต้องออกมาห้ามปรามดูคลิป
ครับ

เขาเล่าบอกว่าเขากับเพื่อนที่เรียนกศนด้วยกันไปสอบที่โรงเรียนปลวกแดงใช่ไหม
พอพักเที่ยงก็จะไปที่โรงอาหารในเอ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
มีอะไรเหรอเพื่อนในตุ่มก็ตอบไม่มีอะไรพี่ใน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
เขาเล่าบอกว่าเขากับเพื่อนเนี่ยที่เรียนกรสนด้วยกันเนี่ยไปสอบที่โรงเรียนปลูกแดงใช่ไหม
แล้วก็เปิดเสื้อโชว์ปืนอย่างที่ผมบอกไป สอบเสร็จบ่าย ค่ะ
สามโมงครึ่งเอกับเพื่อนมาอีกคุณผู้ชมรุ่นพี่ในกลุ่มเลยถามในเอ
กลับไปว่าเอาปืนมาโชว์ทำไมเท่านั้นแหละ

มันด้านฮะแล้วก็เลยถูกกลุ่มรุ่นพี่ของ
เขาเนี่ยคนเล่าเนี่ยรุมแย่งปืนแล้ว
ก็นั่นแหละครับตามในคลิปแล้วฮะ

อ้างบอกว่าแค่ไปถามว่าพี่
มองหน้าผมมีปัญหาอะไรไหม
ครับนี่เขาบอกเขาถามอย่างนี้นะเขาบอกจริง
เขาเป็นคนอ่อมน้อมถ่อมตนนะ
ลองฟังเขาหน่อยฮะ
มองหน้าผมพี่มีอะไรไหมครับ

ตำรวจคุมตัวในเอ

ตัวไปต่อมานายพานุวัฒน์อายุ

เบื้องต้นแจ้งข้อหามีปืนและเครื่องกระสุนปืน
ไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต

นะของกลางปืนสามกระบอกนะครับส่งตัวให้
งานสอบสวนดำเนินคดีครับ ค่ะ